แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปปริมาณฝนจะลดลงนะครับ

ภาคเหนืออีสานก็คืออากาศเย็นที่แผ่เข้ามานะครับ

ก็จะมีเวลาในการบริหารจัดการน้ำที่เข้ามาอยู่ตามพื้นที่ต่างนะครับ
เพื่อที่จะรอฝนต่อไปในช่วงต้นเดือนหน้าเลยนะครับ

มีปัจจัยสองปัจจัยที่จะทำให้ฝนไทยลดลงนะครับ

หนึ่งลูกเนี่ยนะครับอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์นะครับ
อีกหนึ่งลูกก็กำลังจะก่อตัวขึ้นแถวบริเวณปากอ่าวเบงกอ
สองลูกนี้เนี่ยนะครับจะช่วยดึงฝนออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยนะครับบริเวณทะเลอันดามันครับ
ก็กำลังมีการก่อตัวของพายุอยู่นะครับ
แน่นอนก็จะเอาฝนเคลื่อนออกจากเมืองไทยของเรา
ส่วนนี้ครับเป็นอากาศเย็นนะครับที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการแผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เหนืออีสานตอนบน

อากาศจะสังเกตว่าค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนี่คือการเปรียบเทียบอุณหภูมินะครับ
ในช่วงประมาณตีห้าหกโมงนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้
จะสังเกตว่าวันนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ตอนบนก็จะลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับ
ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้อาจจะทำให้ไม่สบายกันได้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นยังไง
นี่คือการเคลื่อนตัวของกระแสลมนะครับที่มีการหอบเอากลุ่มฝนเนี่ยนะครับ

เคลื่อนตัวผ่านไปแล้วก็ไปสู่จุดศูนย์กลางตรงนั้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ฝนครับ
ก็จะค่อยมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตก

ดังนั้นในพื้นที่เหล่านี้ยังคงมีโอกาสเจอฝนอยู่นะครับ
หนักหน่อยก็แถวหัวหินเพชรบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่อาจจะมีภูเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ
ซึ่งเป็นแนวปะทะของกระแสลมพอดี
ก็จะมีฝนตกสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ

ดังนั้นพื้นที่สีเขียวตรงนี้วันนี้ยังคงต้องเตรียมรับฝนอยู่
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะหายแน่นอนนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของสภาพอากาศที่คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ